นี้เราว่ากันด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้ากันก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่ของคนไทยเหมือนเดิมนะฮะ
หลายคนบอกว่าเห็นตัวเลขแต่ละวันเนี่ยโอ้โหทำไมสูงขึ้นสูงขึ้น
ใช่ค่ะยิ่งฟังการแถลงของสบควันนี้เนี่ย
คนก็ยิ่งตกออกตกใจคาดการณ์ว่าอาจจะแตะหลักหมื่นต่อคนในสัปดาห์ต่อไป
โอ้โหนะวันนี้ก็มีข่าวว่าเตรียมพิจารณากันเรื่องการล็อกนงล็อกดาวน์ด้วยนะฮะ
ยังไงรอฟังข่าวอย่างเป็นทางการก็แล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่แฟลต์ดินแดงอาคารห้าสิบหกชั้นห้า

ผู้หญิงคนนี้ติดโควิดสิบเก้า รอรถมารับไปรักษาเสียชีวิตอยู่ในห้อง
มีครอบครัวอีกสี่คน เขาอยู่ด้วยกันห้าคนอีกสี่คนก็ติดนะฮะใช่ค่ะ
ขอความช่วยเหลือกันมา สี่ห้า วันแล้วแต่ล่าสุด มีรถมารับไปโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่นี่คือแฟลต์ดินแดงอาคาร ห้าสิบหก ชั้น ห้า ที่ดินแดงกรุงเทพเนี่ยครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดมีรถจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำเนี่ยมารับแล้วนะฮะ
มารับเมื่อช่วงเช้านะครับคือในห้องเนี่ยติดเชื้ออยู่สี่นะครับแล้วเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ
เป็นพ่อแม่ลูกกันนะครับแล้วก็ญาติอีกสองคนผู้ที่เสียชีวิตคือผู้ที่เป็นแม่
นี่นะฮะวันนี้เราไปตรวจสอบที่พื้นที่นะครับ คนที่พักอยู่บริเวณพื้นที่ที่มีผู้ติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตในห้องเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็ทราบข่าวแล้วว่าสี่คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคือแล้วต้องอยู่กับแม่คุณแม่ท่านก็เสียแล้วนะ

พ่อลูกญาติสองคนเสียชีวิตไปคนหนึ่งก็ต้องนอนเฝ้าศพกันนะฮะติดโควิดสิบเก้ากันอยู่ห้าคนเนี่ยครับ
อีกสี่คนเช้าวันนี้มีรถมารับไปโรงพยาบาลสนาม ส่วนศพยังอยู่ในห้อง ต้องปิดประตูเอาไว้
เพื่อรอรถมารับไปดำเนินการตามขั้นตอนนะฮะ หลังจากนั้นก็มีรถมารับนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพื่อนบ้านนะที่อยู่ที่แฟลตนะครับ
เขาบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้หญิง เขาก็มีอาการไอเจ็บคอมาหลายวัน
ก่อนที่ลูกสาวเนี่ยจะมาบอกบรรดาผู้ที่อยู่ใกล้บอกว่าแม่ติดโควิดสิบเก้า
นะแล้วเขาก็ปิดประตูห้องไม่ได้ออกมายุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร
จากนั้นในห้องนี้ก็ติดกันหมดนะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
ก็เมื่อเที่ยงครึ่งวันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีเจ้าหน้าที่

ของผู้ป่วยหญิงคนนี้ที่อายุห้าสิบปี
นอนรอเตียงอยู่ห้าวันก่อนเสียชีวิตในห้อง
รับศพไปดำเนินการตามขั้นตอนนะฮะก็คือไปชาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
ส่วนอีกสี่คนในห้องเนี่ยรับไปโรงพยาบาลสนามตั้งแต่เช้าแล้ว